คุณผู้ชมฮะจากคลิปใหญ่คลิปดังในโลกโซเชียล

ตอนนี้นะครับนอกจากเรื่องของข้อกฎหมาย
เกี่ยวกับการจอดรถขวางประตูบ้านขวางทางเข้าออก
ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าเป็นซอยก็ตาม
เราได้เริ่มศึกษากันแล้ว
ว่าจริงเราผิดไหมไปจอดหน้าบ้านคนอื่น
หรือว่ามีสิทธิ์ไหมและอ้างเป็นที่ดินสาธารณะเป็นพื้นที่สาธารณะเนี่ย

เอาที่หน้าประตูตรงอันนี้ก็เป็นความกังวล
เป็นความกลัวอยู่แล้วแต่พื้นที่รอบบ้านเนี่ย
เราจะต้องรู้แล้วนะรอบบ้านคนอื่น

จะเข้าข่ายพรบจราจร
เรื่องของการสร้างความเดือดร้อนรำคาญดัง

แต่เรื่องของการทำลายทรัพย์สิน
ก็ต้องแยกข้อหากันไป

ทำให้ตอนนี้เราเริ่มที่จะศึกษา
เรื่องของข้อกฎหมายเกี่ยวกับที่ดินละหนึ่ง

พื้นที่ที่ดินสีเหลืองคืออะไร
เพราะว่าเมื่อวานคุณป้าเขาออกแถลง

คือที่ดินประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อย

กฎหมายตลาดและคำอนุญาต

และสามเรื่องของหมู่บ้านจัดสรร

พื้นที่แถวนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรร

พื้นที่ตรงนี้เป็นแค่ที่ดินจัดสรร

ทำให้เราเรียนรู้ข้อกฎหมายอีกหลายต่อหลายเรื่อง
ที่ดินจัดสรรนี่คือซื้อที่ดินมาแล้วไปปลูกบ้านเอง

แต่หมู่บ้านจัดสรรนี่คือเขาจัดการให้หมดเลย

นอกจากจัดการบ้านอะไรให้หมดเลย

มันเกี่ยวข้องกับเรื่องสาธารณูประโภค

ต้องเป็นลักษณะของบ้านแท้พักอาศัย

สามารถก่อสร้างอย่างอื่นได้อย่างเช่นตลาด
เอาสิข้อกฎหมายก็ต้องสู้กันอีกนะฮะ

ทางด้านของครอบครัวแสงหยกตรการ
ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวหน้าบ้าน
ยามแดดเปรี้ยง สิบเอ็ด โมง

งร่มสีเขียวสองคัน
มีคนมาร่วมตั้งโต๊ะแถลงข่าวสี่คน
ก็คือนางสาวบุญศรีแสงหยกตรการ
นางสาวรัตนชัดแสงหยกตรการ
นางสาวอีกท่านหนึ่งเป็นน้อง
คนเล็กนะฮะก็คือแสงหยกตรการเหมือนกัน
แล้วก็มีนางสาวมณีรัฐแสงพัฒระโชธ

มาตั้งโต๊ะแถลงข่าว สี่ คน นะ สี่ คน
อีกคนหนึ่งก็คือนางสาวรานีแสงหยกตรการ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวสี่คน
ถึงเหตุการณ์ที่ทุบรถกระบะที่มาจอดหน้าบ้าน

เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ไม่ได้เป็นการกระทำเกินกว่าเหตุของฝ่ายตน
เพราะก่อนลงมือได้พยายามตามหาเจ้าของรถแล้ว

แต่ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
เวลาผ่านไปเกือบ๑ชั่วโมง

ฟังเสียงท่อนตอนตรงนี้ก่อนฮะ

เป็นความชอบทำที่จะต้องทำอย่างนั้น

เพราะอยู่ดีเรามาถูกปิดกั้นไม่ให้ออกจากบ้านได้อย่างไร
เกือบครึ่งชั่วโมงคุณป้าถ่ายรูปแล้ว
บอกแล้วว่ารถของใคร
เขย่ารถแล้วมีคนมาช่วยเขย่ารถ
ช่วยดันรถรถไม่ไป
มีภาพถ่ายมีทุกอย่างให้ดู
ก่อนที่จะทำเนี่ยมันสุดวิสัย
แล้วศาลก็บอกแล้วว่าอย่าให้ใครมาทำความเดือดร้อน
แล้วมันก็เดือดร้อนจริงทุกวัน
คนที่จอดรถน่ะต้องมีจิตสำนึกนะคะ
คุณป้าบอกแบบนี้นะครับบอกตอนนั้นถามหาเจ้าของรถ

เก้าหนึ่ง แล้วก็ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ของกทมแล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่มาถึงตรงนี้
ไปสามสิบนาทีเจ้าของรถกลับมาที่รถและพูดว่า
ได้ยินเสียงแตรแล้วค่ะแต่ยังซื้อของไม่เสร็จ
กลายเป็นเรื่องที่ทำให้คุณป้าเนี่ยโมโหเออทำไมพูดจาแบบนี้
และเจ้าของรถก็ยังไม่ยอมเลื่อนรถออกจากจุดจอดหน้าบ้านตรงนี้
คุณป้าก็เลยตัดสินใจในการทุบรถจนเสียหาย
ยืนยันการกระทำที่เกิดขึ้นไม่ใช่การทำเกินกว่าเหตุ
แต่เป็นความชอบทำในการปกป้องสิทธิ์เป็นพื้นที่หมู่บ้านจัดสรร

ปัญหาเรื่องความเดือดร้อนจากการทำตลาดอยู่ในความคุ้มครองของสารปกครอง
สั่งห้ามไม่ให้เปิดตลาดในพื้นที่นี้
ส่วนจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากการทำลายรถ

ไปร้องเรียนกับกรุงเทพมหานครนู่น
เพราะว่ากรุงเทพมหานครเป็นผู้ที่อนุญาตให้สร้างตลาดนี้ขึ้นมา

อยากให้หัวหน้าคอสชและรัฐมนตรีมหาดไทยเข้ามาดูแลแก้ไขให้หน่อย
เพราะเดือดร้อนมากมาหลายสิบปี
ทนไม่ไหวแล้ว
คือเรื่องของการทุบรถตอนนี้
ถูกโยงไปที่เรื่องของความเดือดร้อนจากตลาด

แล้วก็เพื่อนบ้านที่มาร่วมนั่งโต๊ะแถลง

มีการบอกถึงความเดือดร้อนต่างนานาของคนในหมู่บ้านเสรีวิลล่านี้

ตลาดมันเยอะรอบหมู่บ้านเลย
บ้านตรงนี้ก็เป็นบ้านใหญ่เหมือนกันนะเท่าที่เราสังเกต
หลังบ้านของคุณป้าก็มีลานจอดรถอีกสร้างมลพิษอีก
บางครั้งไปมาเอ้า
มีแม่ค้าพ่อค้าปีนรั้วปีนรั้วตลาดนะ
แต่ก็มาโผล่ใกล้บ้านของป้า

ป้าและเพื่อนบ้านบอกว่ามีภาพถ่ายเป็นหลักฐาน
ปีนงกแงกอยู่ตรงนี้
นอกจากนี้นะฮะเรื่องของระบบระเบียบมันไม่มีเลย
ความสะอาดด้วยนะตลาดเนี่ยนะคะ
หนูเหนอมันเลื้อยเข้ามาเต็มเลย
เข้ามาเต็มบ้านเลย แล้วก็ไม่มีระเบียบ เพราะว่าส่งของส่งของเนี่ยมาจอดหน้าบ้าน ยังกับเป็นเจ้าของบ้านเองซะงั้นน่ะ คือ
มีทั้งคนที่ขายของอยู่ในตลาดด้วย คนที่เอาของมาส่งให้ขายในตลาดและลูกค้าที่มาซื้อของในตลาดคุณ ค่าไฟเนี่ยบางที

ครอบครัวจึงได้แค่นำป้ายเกี่ยวกับเรื่องของสารอะไรเนี่ยมาติดหน้าบ้านให้รู้เท่านั้นเอง
และอยากจะเรียกร้องกรุงเทพมหานครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลตรงนี้หน่อย ฟังเสียงของคุณป้ารัตนฉัตรฮะ
คือความเดือดร้อนเรามาเป็นสิบสิบปีเลยนะคะแล้วทุกครั้งเราจะได้ฟังสิ่งซ้ำซากคือ
รอให้เขาซื้อของเสร็จก่อนเราจะ เจอกับเหตุการณ์อย่างนี้จน
มันมันสุดจะทนแล้วนะวันที่สิบแปดนี้มันทนไม่ได้เลย
เพราะว่าเขาจอดนานแล้วก็เรากดแตรนานมากสิ่งที่เราได้ทำช่วยเหลือตัวเองคือ
โทรหนึ่งห้าห้าห้าโทรหนึ่งเก้าหนึ่งก็ไม่มีใครมา
แล้วก็กดแตรเป็นเวลานานแล้วชาวบ้านก็บอกว่าโอ้ยเขากดแตรนานมากเลย
ทำไมยังไม่ออกก็เราก็คิดอยู่ในใจทุกครั้งเลย
ต้องรอให้เขาซื้อของเสร็จก่อนเราต้องรออย่างนี้
บางครั้งเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วตำรวจกว่าจะมา
มันไม่ทันการมันทำให้เราต้องมาทะเลาะกับเขาอย่างนี้
นะคะแล้วคนดีดีเนี่ยจะถูกเขาอ่า
จะไปหาเรื่องเขาก่อนเรามีสติดีไหมที่จะไปทำร้ายเขาก่อน
หรือจะไปตีรถเขาก่อนถ้าหากว่าคุณไม่มาทำละเมิดสิทธิ์เราอะ
ใช่ไหมฮะแล้วเนี่ยทางตลาดมาบอกว่าเราเป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่นะเพราะเราถูกละเมิดสิทธิ์มาเป็นเวลาถึงเกือบสิบปีเต็มนะฮะ
โดยที่ทางผู้ที่เกี่ยวข้องคือกรทมแล้วก็สำนักงานเขตประเวท
ที่ปล่อยให้เขาทำตลาดหาผลกำไรบนความทุกข์ของประชาชน
เราร้องเรียนเรื่องตลาดถูกละเมิดสิทธิ์ว่ามาสร้างตลาดติดบ้านพักอาศัย
เป็นโครงเต็นท์ เป็นโครงเป็นเหล็กเป็นเป็นเต็นท์ขนาดใหญ่เต็มพื้นที่นะคะ
เราร้องเรียนเจ้าหน้าที่เขตก็เข้ามา แล้วก็มาดูสถานที่แล้วบอกว่ามันไม่ถูกต้อง ค่ะ
เพราะมีการสร้างชิดกำแพงเขา นะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตอนที่ร้องเรื่องนี้ถนนยังเป็นคอนกรีต
ถนนเป็นคอนกรีตนะคะ ถนนจะเป็นลาดยางเพิ่งมาลาดยาง
เราถึงเราร้องเรียนไปที่หน่วยงานของรัฐแล้ว สิ่งที่เรา ต้องการ ไม่มี ใครช่วย
ก็คือเราต้องเอาสลิงมาปิดกั้นไม่งั้นบ้านเราจะพัง
คือเมื่อวานจริงแล้วนะฮะ
คุณป้าทั้งสามท่านพร้อมเพื่อนบ้านเนี่ย
ตั้งโต๊ะแถลงตอนประมาณ สิบเอ็ด โมงนะ

ก็มาหาคุณจอมขวัญ
มาออกรายการถามตรงกับไทยรัฐทีวี
คุณป้าเสื้อขาวเนี่ยคือคุณป้าเจ้าของบ้านนะ

เมื่อวานก็ถือว่าเป็นท่านหลักในการแถลงเลยนะ

คุณป้าที่เสื้อออกม่วงนั่งข้างกันเนี่ยนะฮะ
เป็นคนรองเป็นพี่น้องกันนะสามท่านเป็นคนรอง
ส่วนคุณป้าบรานีแสงหยกประการอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีก็เป็นน้องคนเล็ก นะครับ
เมื่อวานแถลงเสร็จก็มาหาคุณจอมขวัญ
ก็มาพูดเช่นเดิมเรื่องของพื้นที่รอบหมู่บ้าน
ทำไมถึงมีการสร้างตลาดได้

ทำไมถึงมีการอนุญาตให้สร้างตลาด
กลายเป็นความเดือดร้อนของครอบครัวคุณป้า
และคนในหมู่บ้านเสรีวิลล่ามาเป็นสิบสิบปี
คุณตลาดรอบหมู่บ้านเท่าที่เราเห็นนะ
ที่เขาทำแผนผังกันขึ้นมามีกี่ตลาดคุณ
ตลาดนะ ห้าหก ตลาด
บางคนก็บอกโอ้โหเก้าตลาดนู่น นะฮะ เก้าตลาดใช่
เพราะมันมีตลาดรายวันตลาดนัดอะไรต่างนานาอีกนะครับ
ก็แถวสวนหลวงถ้าใครได้ไปวิ่งออกกำลังกาย

ก็จะมีตลาดสวนหลวงซึ่งเป็นตลาดหลักนะ
ตลาดสวนหลวงเป็นตลาดขายของสดอาหารปรุงสำเร็จ
ตลาดเริ่มแต่หกโมงเช้าวายตอนสาย
ตลาดเบิ้ลเปิ้ลมาร์เก็ต เนี่ยค่ะ พื้นที่สีแดงเนี่ยค่ะ
ตลาดยิ่งนาราตลาดรุ่งวานิสตลาดร่มเหลืองสวนหลวง

นี่ค่ะที่เราทำแผนผังให้ดูนี่ก็คือสีเหลืองนี่เป็นบ้านของคุณป้า
และสีแดงคือพื้นที่ที่เป็นตลาดต่างและเป็นลานจอดรถ
เขาบอกว่าจุดนี้จริงแล้วถือว่าเป็นจุดที่

เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นทำเลทอง
คือหมู่บ้านเยอะและหมู่บ้านคนมีตังค์
ใช่ฮะและมีผู้มาออกกำลังกายตอนเช้าในช่วงวันหยุด

มันก็จะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาแบบนี้ตั้งตลาด
แต่มีตลาดหลักรอบบ้านป้าก็มีที่เป็นโครงสร้างหลังคา

ดังนั้นคุณป้าบอกว่าทนไม่ไหวทนมานานแล้วนะครับ
ถามทางด้านของกรุงเทพมหานครไหม
ค่ะนายธนสิทธิ์เมธะพันธ์เมือง
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการเขตประเวทเปิดเผยนะคะข้อมูลก็
ก็ไปถามนี่แหละเรื่องของตลาดสรุปมันทำได้หรือทำไม่ได้
บอกจุดนี้ก็คือหมู่บ้านเสรีวิลล่าเป็นที่ดินแปลงใหญ่
มีการจัดสรรมาตั้งแต่ปี สองหก
ซึ่งในขณะนั้นพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดิน
ยังไม่ได้มีการระบุออกมาเป็นกฎหมาย
ชัดเจนว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือหมู่บ้านเสรีวิลล่า
ทำอะไรได้บ้างคือตอนนั้นนะกฎหมายยังไม่ครอบคลุม
หากเจ้าของที่มีความพร้อมก็คือซื้อที่ดินไป
มีความพร้อมสามารถปรับเปลี่ยนการใช้พื้นที่ไปตามยุคตามสมัยได้
เท่ากับบางคนซื้อที่ดินมาจะปลูกบ้านก็ว่ากันไป
บางคนซื้อที่ดินมาจะก่อสร้างเป็นตลาดอะไรก็ว่ากันไปอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะยืนยันว่าพื้นที่นี้สามารถขออนุญาต
ก่อสร้างอาคารประกอบธุรกิจต่างได้
สามารถขออนุญาตสร้างอพาร์ทเมนต์ก็ได้
หรือเป็นการสร้างที่พักอาศัยเหมือนบ้านของคุณป้าก็ได้
ก็พอเขตประเวทยืนยันว่าเป็นที่ดินจัดสรรไม่ได้เป็นหมู่บ้านจัดสรร
ที่ดินจัดสรรก็คือคนที่มีที่ดินเยอะ
เป็นนายทุนแล้วก็เอามาแบ่งขายซื้อแล้วก็เอามาแบ่งขาย
ครับจากนั้นคนซื้อต่อซื้อที่ดินตรงนี้
ฟังเสียงพอเขตประเวทฮะ
อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าตรงนั้นเป็นเขตผังเมืองสีเหลือง
มันสามารถประกอบธุรกิจเป็นอาคารพาณิชย์ได้นะฮะ
สูงไม่เกินห้าชั้นนะฮะ
เขาให้สูงความสูงได้ไม่เกินสิบห้าเมตรนะครับ
แล้วก็ถ้าถามตรงขออนุญาตตลาดได้ไหม
ถ้าคุณทำขอถูกต้องนะฮะขอถูกต้องเรื่องของอาคาร
ขอถูกต้องเรื่องของสาธารณสุขตรงนั้นตั้งตลาดได้
แม้ว่าคำยืนยันของผู้อำนวยการเขตประเวทยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าว
สามารถจะมีการจัดสรรประกอบธุรกิจได้มีการตั้งตลาดได้
แต่จากการตรวจสอบพบว่ารอบบ้านที่เกิดเหตุ

มีการจัดสรรตลาดซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงที่เราทำให้คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้

แต่สี่ตลาดนี้ไม่ได้มีการขออนุญาตก่อสร้างตลาด
พระราชบัญญัติการสาธารณสุขนะคะ
ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการดำเนินคดีอยู่ในชั้นศาลด้วยสิ
ระหว่างการดำเนินคดีในชั้นศาลเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ
ที่พอสำนักงานเขตประเวทก็อธิบายกันต่อ
กรณีเรื่องการฟ้องร้องที่นางสาวบุญศรีแสงหยกตรการเจ้าของบ้าน
ระบุว่าสารพิพากษาให้ชนะคดีแล้ว
และพื้นที่บ้านหลังดังกล่าวได้รับความคุ้มครองจากศาลนั้น

บอกว่าต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ
กระบวนการฟ้องร้องดำเนินคดี

ขบวนการศาลที่สั่งให้มีการคุ้มครอง
โดยการคุ้มครองนั้นนะทางสารปกครองได้สั่งให้คุ้มครองคุณป้า
และบริเวณหน้าบ้านของคุณป้าทั้งหมด
ว่าจะต้องไม่มีสิ่งที่ทำให้เกะกะกีดขวางทางเข้าออกบริเวณบ้าน
ซึ่งทางสำนักงานเขตก็ได้ทำตามคำสั่งสาร
ในการคุ้มครองหน้าบ้านป้าแล้ว
คือไม่ให้มีสิ่งของมาขายเกะกะเลย
คือไม่มีรถเข็นอยู่ติดรั้วก็ไม่มี
คนมานั่งขายของก็ไม่มีนะ
ทำตามคำสั่งสารในกระบวนการคุ้มครองหน้าบ้าน
ขณะที่กระบวนการฟ้องร้องดำเนินคดี
นางสาวบุญศรีเจ้าของบ้านได้หยิบยกเอาคำพิพากษาของศาล
ฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ระบุว่า
สารปกครองชั้นต้นให้ดำเนินคดีกับผู้จัดตั้งตลาด
และนางสาวบุญศรีเป็นผู้ชนะคดีนั้น
ตอนนี้นะฮะคำสั่งนั้นได้มีการยื่นคำอุทธรณ์ไปยังศาลปกครองสูงสุด
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สารปกครองสูงสุด
ก็ได้พิจารณาให้ยกคำพิพากษาของสารปกครองชั้นต้น
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และก็มีคำสั่งให้ศาลปกครองชั้นต้น
กลับไปทบทวนใหม่

เพราะฉะนั้นคดีที่มีการฟ้องร้อง
จึงยังถือว่าอยู่ระหว่างการรอการพิจารณาจากสารปกครองชั้นต้น
จึงยังไม่มีความชัดเจนออกมาว่าคำตัดสินเป็นอย่างไร
ใครถูกใครผิดใครชนะ

และหลังจากนั้นสารปกครองให้ย้อนกลับไปดู

ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของสารปกครองชั้นต้นอยู่นะครับ

ก็อยู่ระหว่างรอคำพิพากษาจากศาล
จึงไม่สามารถที่จะก้าวล่วงศาลและทำอะไรในพื้นที่ตรงในพื้นที่ตลาดได้

ต้องแยกแบบนี้เรื่องของตลาดก็รอคำสั่งสาร
เรื่องของหน้าบ้านป้าสารตัดสินออกมาแล้ว

สำนักงานเขตบอกว่าทำตามกฎหมายแล้ว
ทีนี้ต้องรอเรื่องของตลาดแล้วครับ
เรื่องต้นทางเขตประเวทเรียกเจ้าของตลาด
มาตลาดสี่แห่งรอบบ้านป้าเอามาคุยกันหน่อย
ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้า
บอกว่าให้นำรถไปจอดบริเวณที่จัดไว้
และขอความร่วมมือจากเจ้าของตลาด
ไม่ว่าจะเป็นตลาดรุ่งวานิสที่เก็บค่าจอดรถ ห้าสิบ บาท

รุ่งวานิสขอให้ลดเหลือ๒๐บาท

เขาก็มาจอดตามริมถนนแบบนี้ค่ะ
ส่วนอีกห้าแห่งตลาดสวนหลวงหนึ่ง

ทั้ง ห้า แห่งไม่ได้รับอนุญาตจัดตั้งตลาด

ตอนนี้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
นประเวทดำเนินคดีเจ้าของตลาดแล้ว
และให้จัดเจ้าหน้าที่ดูแลความสะอาดแผงค้า
รวมถึงที่อำนวยความสะดวกที่จอดรถให้กับประชาชน
ตามคำสั่งสารปกครองนะฮะจัดให้จอดฟรีเลย
จะได้ไม่มีคนมาจอดหน้าบ้านคนอื่น
และให้ไปจอดในที่จอดรถให้เป็นระเบียบเรียบร้อยซะ
ฟังเสียงพอเขตประเวทชี้แจงเรื่องสี่ตลาดนี้หน่อยค่ะ
อีกทีหนึ่งนะฮะ ตลาดเนี่ยผมเรียกมาสี่ตลาด
คือฝั่งคุณป้าหมดเลยนะฮะตลาดสวนหลวง ตลาดยิ่งนารา
ตลาดเปิ้ลมาร์เก็ตและตลาดรุ่งวานิช
ตลาดสามตลาดเนี่ยสวนหลวงเขาเก็บสามสิบ
ยิ่งนาราเนี่ยไม่เก็บนะฮะเปิ้ลมาร์เก็ตเนี่ยเก็บ ยี่สิบ
ตลาดนี้ตอนนี้ไม่เก็บค่าจอดรถ
เพื่อที่จะช่วยกันผลักดันรถนะฮะให้เข้าไปจอดโดยไม่ต้องเสียค่าจอดรถ
ส่วนตลาดรุ่งวานิชเนี่ยเก็บ ห้าสิบ บาท ลดเหลือ ยี่สิบ บาท
ทั้งสี่ตลาดเนี่ยจะต้องช่วยกันเอารถเข้าไปจอด
ถ้าเกิดที่จอดรถไม่พอก็ต้องไปหาที่จอดรถเพิ่ม
นี่แหละฮะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเร่งด่วน
ก็คือการจัดที่จอดรถเนี่ยแหละนะครับให้จอดฟรีหรือว่าลดราคาที่จอดเนี่ย
มาตรการนี้จะเริ่มใช้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้ว

ส่วนเรื่องของการดูแลความสะอาด
การดูแลพื้นที่ระเบียบเรียบร้อยเนี่ย
ก็จะเข้าไปดูแลเช่นเดียวกัน
ส่วนเรื่องของหน้าบ้านคุณป้าโดยเฉพาะเลยนะ

ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะดังกล่าวแล้ว
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาว่า

จะลงขันกันในการหาเจ้าหน้าที่
มาดูแลพื้นที่หน้าบ้านให้คุณป้าเขาซะ

ไปนู่นเลยปี๊ดไปนู่นเลยไปจอดที่จอด

กอทมและเจ้าของตลาดเขาจัดให้
เริ่มต้นแล้วนะฮะมาตรการเบื้องต้นต่าง
ส่วนเรื่องของการฟ้องร้องทางคดี
ก็ต้องรอทางศาลด้วยนะครับ